ครับ เปิดบ้านเจอกับตราด เอฟ ซี ทีมน้องใหม่
ดูกันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้
จังหวะยิงไกลครับ ทางราชบุรีอันดับสิบสองเมื่อปีที่แล้วครับ
ได้ประตู จากยานิกโบลี่นะครับ ยิงไกลเสียบมุมหนึ่งต่อศูนย์นาทียี่สิบสอง
ตราดนี่เป็นรองแชมป์ของทีสองนะครับลีกรอง
จากนั้นครับนาทียี่สิบห้าให้หลังไปไม่เท่าไหร่ครับ
จากนั้นครับดูบูย่าครับนาทีสี่สิบห้าดูสิครับโอ้โห
ความแข็งแรง พาบอลเบียดครับกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ครับ
เล่นของราชบุรีแล้วก็ยิงให้ตราดแซงนำสองหนึ่ง
เฉยเลยครับบุกมานำก่อนที่ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสี่
ยานิกโบลี่ครับจะโหม่งข้ามเส้นไปแล้วลูกได้ถูกเคลียร์ออกมา
ก่อนที่ผู้สินนั้นจะเป่าให้เป็นประตูตีเสมอสองสอง
แล้วก็ทีหกสิบเจ็ดครับ ยาดิกโบลี่อีกแล้วครับ
ของราชบุรีทีเด็ดมากมากมงทำแฮทริกเลยครับให้กับตัวเอง
และเป็นประตูชัยให้กับราชบุรีแซงชนะ สามสอง สุดมัน
ประเดิมสามแต้มแรกในซีซั่นใหม่ ส่วนโบลี่นั้นก็เป็นนักเตะคนที่หกนะครับ
ยิงแฮทริกได้ ในเกมเปิดฤดูกาลของไทยลีกครับ